ยังรู้สึกว่าเราอยากไปในแนวทางที่ที่เรายังอยากทำอยู่

ก็เลยแบบว่าลองเริ่มจากแบบง่ายๆ เสื้อผ้าแบบเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยครับ

มันไม่เหมือนเสื้อผ้าผู้หญิงมันจะแบบเทรนด์มันจะไปไวมากเลย

แต่ว่าอันนี้คือแบบหักค่าเช่าร้านอะไรแล้วนะครับ ก็จะแบบ
บางงานเราขายแค่วันสองวันเงี้ยเราก็ได้มากกว่าเงินเดือนประจำสองสามเท่าแล้วอะแล้วคิดดูแบบบางงานที่ขายแบบว่า
วันสิบวันอะไรเงี้ยมันยอดมันก็ยิ่งเยอะทวีคูณไป
อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคกับเราแล้วถูกทาง
ช่วงเริ่มเนี่ยยากผมว่ามันยากที่แบบว่าเรายังจับทางไม่ค่อยถูก

ยังไม่รู้ว่าเทรนด์การแต่งตัวตอนนี้ไปทางไหน
วัยรุ่นเราจะจอดเราก็ต้องไปอยู่กับวัยรุ่นนึกออกไหมครับ
ว่าตอนนี้วัยรุ่นมันแต่งอะไรกันมันใช้ของประเภทไหนกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ต้องดูกลุ่มเป้าหมายเรา
จะได้เจอคนเยอะขึ้นเรารู้แล้วว่า
บางทีเราขายที่นี่เราอาจจะขายแบบนี้ไม่ดี
สมมุติเรามีสองสีอะสีชมพูหนึ่งตัวสีดำหนึ่งตัว
ขายนี่สีดำดีอะเราคิดว่าสีดำขายดีแล้ว
ทำสีดำมาเยอะเลยพอไปขายที่หนึ่งสีชมพูขายดี

จริงอยากให้เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนอะ
ทุกคนอะจริงๆอะต้องรู้แหละว่าตัวเองชอบอะไรลึกๆในใจอะ
เราก็ต้องอยากให้เริ่มจากที่ตัวเองชอบก่อน

เราคิดว่าแบบถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนอะ